เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสงครานนะครับสิบหกเมษายน

รถเก๋งของคุณครูผู้หญิงวัยห้าสิบปีเนี่ย
ไปชนรถกระบะนะครับ
แล้วปรากฏว่าคนในรถกระบะเนี่ยลงมาทำร้ายเลย
เป็นวัยรุ่นลากลงมาโอ้โหใช่นี่ฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับไว้ได้

แล้วดึงตัวครูเขาลงมา

ครูบอกว่าไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะ
แต่เหมือนร้อยเวรเนี่ยไม่รับเรื่องไม่อะไร
กล้องวงจรปิดอันนี้คือตัวผู้เสียหายไปหามาให้เองนะ

คดีมันไม่คืบไงเลยต้องไปหากล้องวงจรปิดเอามาให้นะครับ
เป็นกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพรถยนต์สีขาวชนรถกระบะสีดำ
พอชนกันแล้ววัยรุ่นเจ้าของรถกระบะคู่กรณีที่สวมเสื้อสีดำก็วิ่งตรงมาเปิดประตูรถเก่ง
กระชากผมผู้หญิงคนขับนะฮะลงมาเลยนะครับ
แล้วก็เตะเข้าที่ลำตัวสองครั้งชกเข้าที่ใบหน้าด้วย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่สิบหกเมษายนที่สี่แยก
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ผู้ที่ถูกทำร้ายชื่อว่านางเพียงฤทัยกระแสชนอายุห้าสิบปี

ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพเมืองชนบุรีนะครับ

ก็เลยไปเอาภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้จากอบตหนองข้างคอก

ให้สัมภาษณ์นี้วันนี้ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลยนะ
บอกว่าหลังเกิดเหตุไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

มีแผลที่ใบหน้ามีรอยฟกช้ำที่ซี่โครงทั้งสองข้าง
เอาหลักฐานมามอบให้กับร้อยเวรเจ้าของคดี
แต่เจ้าหน้าที่ออกเวรไปก่อนนะ
ฝากไว้อีกร้อยเวรอีกคนนึง

คดีมันก็ดูยึกยักยึกยัก

คุณครูบอกว่ากังวลใจมากเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครูไม่ใช่ว่างๆนะครูอะสามีครูเสียครูต้องเลี้ยงแม่ ครูต้องทำงาน
แล้วไม่ไม่ทำอะไรไม่ไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ
ประชาชนไม่ช่วยอะไรเราเลยเหรอ

ก็ไปนอนมาตีสองแล้วก็
พอวันรุ่งขึ้นรถก็ไม่มีใช้

ครูก็ขึ้นไปที่กรุงเทพไปเอารถจากลูกสาวมา

ไม่ได้มาคือมาตอนตีสองแล้ว
เขาตำรวจเขาไม่อยากค่ะ

คุณจะฝากไหมครูก็บอกว่าครูมีงาน
คุณต้องขึ้นไปเอารถจากลูกเขาก็ไม่ฟัง

พอครูกลับมาปุ๊บครูก็เก็บ ครูก็เก็บใบนี้ไว้
เนี่ยความอัดอั้นตันใจของคุณครู

พอร้อยเวรถูกอ้างถูกกล่าวหาว่า
ทำไมไม่ทำคดีให้ด้วยความรวดเร็วอะไรอย่างนี้นะครับ
ท่านภูมิกับการสพเมืองชนบุรีพันธมตเอกอตินัน
ก็เลยต้องออกมาชี้แจงยืนยันนะครับ
โดยบอกว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องคดีนี้นะครับ
ดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะไปแล้ว
ในข้อหาทำร้ายร่างกาย

คุณครูเพียงฤทัยไปเป็นเงินหนึ่งพันบาท
ข้อหาขับรถประมาทเพราะว่าไปชนเขา
ส่วนคนขับรถกระบะคู่กรณี
ถูกดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ปรับเงินไปเป็นเงินห้าพันบาท
ตำรวจเขาก็ชี้แจงมา ครับ อืม ค่ะ